สนุกต่อนอกจอผมมาโหลดแล้ว

หน้าเพลียรส
กิโลทองค่ำคืนนี้หนุ่มแท้

เพราะว่าเราขนสาวหล่อมาถล่มเวทีถึงสี่หนุ่มด้วยกัน
หน้าก็หวานชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าวิน
ยังไงวันนี้เงินแสนต้องเป็นของวินแน่นอนค่ะ
แข่งเรือแข่งพายแข่งที่ไหนก็ได้
แต่วันนี้จะมาแข่งเรื่องหน้าตาและวาสนาสู้น้ำไม่ได้หรอก
เห็นขาสั้นๆอย่างนี้เนี่ยแต่ว่ารับรองว่าวิ่งเร็วแน่นอนนะคะ
ถ้าคนอื่นกลับบ้านก่อนก็อย่าว่าเราแล้วกันเนาะ
คนที่เหลือนะ บอกไว้เลยนะว่าวันนี้

ในสนามรบมันไม่มีคำว่าเพื่อน
พวกเขาทั้งสี่ต้องตะลุยด่านการตักสุดหนักหน่วง

ตามเวลาที่กำหนด หกสิบ วินาที
ตักได้น้ำหนักน้อยสุดจะต้องกลับบ้านไปก่อน
โดยในแต่ละรอบจะมีโจทย์ในการแข่งขันแตกต่างกันไป

ที่ไม่ว่าใครก็สามารถคว้าเงินแสนกลับบ้านได้
ตักได้เท่าไหร่เอากลับบ้านไปเลย

เพราะว่าเราจะได้เจอผู้แข่งขันเนี่ยหลากหลายรูปแบบกัน ไป ถูก ต้อง
แต่ก่อนที่จะไปเจอผู้เข้าแข่งขัน

นะคะก็สามารถทำให้คุณรวยได้กับแคมเปญที่ชื่อว่า
ซุปเปอร์โบนัสรางวัลใหญ่ส่งท้ายปลายปี
มูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้า
ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าไปถึงรอบชิงรางวัลใหญ่นะครับ
ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมครับ
และสำหรับผู้ที่มีน้ำหนักการตักสูงสุด แปด อันดับแรกนะคะ

ติดตามอันดับรายชื่อได้ในท้ายรายการเลยค่ะ
วันนี้เราเน้นเรื่องของความหน้าตาดีอย่างเดียวเลย

ความสามารถไม่ค่อยมีหน้าตาดีไปวันๆครับ

ขอบคุณมาก

สวัสดีค่ะ คุณแพร ทำทำอาชีพอะไรอยู่คะ คะ

เลือกเลยเนี่ยมาดูแถว นี้เลย พี่ เดี๋ยวไม่ต้อง ไปไกล หนู ชอบคนตลก ใช่ชอบคนยิ้มสวย ตาโต เดี๋ยวเดี๋ยว ชอบแบบนี้นี่เหรอ จริงเหรอ โอ้โห นี่นี่

หนูไม่ต้องจีบเข้ามาหาเอง

แม่คุณแพลนักตักคนแรกของเรา

ก็ขอให้ฝีมือในการตักเนี่ยไม่น้อยไปกว่าเสน่ห์นะตัว
โอเควันนี้มาเห็นความหล่อของคู่ผู้แข่งขัน
ท่านอื่นๆนี่เป็นไงกลัวบ้างไหม

ใช่ จะบอกไว้เลยว่าถึงหนูหน้าด้อย

แต่ก็ไม่ สบายนะมีสูตรมีอะไรด้วย กลับมาวิ่งไง เดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดหมดเลยไหมหรือว่าถอดแค่เสื้อถอดแค่นี้ดิพี่

ไม่ได้ ไม่ได้นะห่วง

ชอบแบบว่าคนที่แต่งหน้าก็สวยไม่แต่งหน้าก็สวย เออ

ใช่ไหม และนักตักเสียง
ดีหน้าตาก็ดีอย่างคุณปีโป้ผู้เข้าแข่งขันคนที่สองของเรา
นี่ขนาดยังไม่เริ่มแข่งนะครับ
จะทำเวทีนี่สั่นสะเทือนขนาดนี้อื้อหือ
คนอื่นๆต้องระวังให้ดีนะครับ
ใครแพ้ใครจะชนะชี้ชะตาไปเลย โอ้โหกลัวแว่นจะตกกลางทางก่อน อย่างอย่างเนิร์ดอย่างเนิร์ดนี่อย่างเนิร์ดนี่ยังไง เบอร์สี่ อันนี้แบบโหเขาดูสปอร์ตเออเออเออแล้วอย่างนี้ก็น่ากลัวอยู่ไง ความหล่อนี่แพ้แน่นอนแต่ว่าวิ่งเร็วไม่ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เร็วก็ต้องมาคอยดูกันนะเนาะ วัดกัน อะขอเสียงปรบมือให้คุณวินค่ะ เป็นนายแบบ จะดูเหมือนกับมีไม่รู้ดิ
มีความหล่อผสมความหวานอยู่ด้วยหน่อย

โอ้ยขอบคุณมาก

เป็นในแบบอะไรสังกัดไหนอะไรยังไงเกี่ยวกับอะไร
ไม่มีสังกัดค่ะคือเรารับงานเป็นจ็อบๆไป
ก็คืออย่างถ่ายเสื้อผ้าหรือว่าเสื้อกล้ามทอม
ทางเลือกใหม่ คบกับทอมดีกว่าคบผู้ชายยังไง ใช่
ต้องบอกเลยว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่ารักเพศไหน

โอ้ยละลายแล้วครับละลายโอ้โห

สาวน้อยสาวใหญ่ก็หัวใจวายกันพอดีสิครับแม่
สาวน้อยสาวใหญ่ก็หัวใจวายกันพอดีสิครับ
เอาไปเลยครับเงินแสน

คนนี้ดูเหมือนจะมีความเป็นแมนสูง

ด้วยแบบว่าทรงผมด้วยแนวสปอร์ตด้วยอะไรอย่างเงี้ย

พี่ว่าหนูหนูว่าพี่คิดผิดอะจริงๆ
หนูสาวสุดแล้วอะ หนูสาวสุดเหรอจริงว่า

การแข่งขันในวันนี้มีการ เตรียมตัวยังไงมาบ้างครับ ค่ะ

แล้วนี่กลัวใครพิเศษไหมคะการแข่งขัน

สนุกกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับกับการแข่งขันในรอบที่หนึ่งของเรา
กติกาการแข่งขันในรอบที่หนึ่ง
ซึ่งสิ่งของแต่ละชิ้นก็จะมีขนาดและความยากในการตักที่แตกต่างกันออกไป
สวัสดีครับ

พบกับมินนี่คนเดิมที่เปลี่ยนไปคือความสวย
วันนี้ค่ะพี่หนูมีเกมเสี่ยงโชคมาให้พี่เล่น

เออ อันนี้เขาเรียกว่าไข่พารวย กติกาง่าย จับฟองหนึ่งเอามาพันหนึ่ง

เออ นี่

โอ้แล้วก็มีต้องมาเสี่ยงดวงอาจจะได้ดินสอมาจากไอโฟนใช่

ก่อนเอามาก่อน เก็บก่อนเก็บก่อนควักดีๆนะพี่ พันหนึ่งพันหนึ่ง เบอร์เบอร์เบอร์หนึ่ง เอาดินสอไปเลยค่ะพี่ เออ
ดีไว้เอาเรียนหนังสือเอาเรียนหนังสือ

เบอร์สองเหรอ เบอร์สองเหรอ เบอร์สองเหรอ ได้เบอร์หนึ่งแล้ว

ไม่ได้แล้ว พี่ อย่าอย่า เดี๋ยว ช่วยล้วง

แจกแต่ดินสอเหรอ โอ้ย นี่

สนุกมากเลย เดี๋ยวเจอแน่เลย โง่ไหมไอ้คนที่เสียตังค์

คุณผู้ชมครับสิ่งที่เราตักในรอบแรกก็คือ

และสิ่งของปริศนาในวันนี้นั่นก็คือ

แถมยังจะลื่นอีกด้วยนะครับ
อื้อหือมีหวังต้องเรียกแท็กซี่กลับบ้าน
คนละคันเลยล่ะครับ
เพื่อใช้เป็นอุปกรณ์ในการตักนั่นเองในรอบนี้นะคะ

ใส่เครื่องเขียน ตะกร้าพลาสติก กระบอกน้ำนักกีฬา คุณแพรคะมีโกล
Item อันไหนไหมคะที่คุณอยากได้ที่สุด กระถางต้นไม้ค่ะ

หนึ่งถึงเก้าหมายเลขไหนดี

คุณแพรอยากได้กระถางต้นไม้ริมขวาสีดำนั่นนะครับ
เอาเอาเดินพุ่งไปอีกทางละครับ
เล็กขนาดนั้นอะโอ้โห โอ้โห
บอกใส่ดินสอชุดเครื่องเขียนค่ะ

เราจะไม่ให้กระบอกและให้ฝาไปเป็นตัวตัด

ใจใน item ตัวเองไหม ก็ยังดีกว่า
ครับผม ดีกว่าอันที่มันยาวๆ

โปคะ

ส่วนคุณปีโป้นี่อยากได้ตะกร้าพลาสติกสีเขียวๆ

ของเราก็ต้องได้เปรียบ กว่าดิ อย่า ดูถูกอันนี้นะ อย่า ดูถูก อัน นี้ เด้ ออย่า ดูถูก นะ
นี่ยังเราเรายังมั่นใจเรายังกล้าพูดอีกเหรอเนี่ย
คุณวินอยากได้ชิ้นไหนเป็นพิเศษบ้างไหม

ตะกร้าหวายใช่ไหมบนขวา มือบนสุดใช่ไหมอยู่ที่คุณวินแล้วค่ะตะกร้าหวายใช่

หมายเลขไหนดี หมายเลข

หมายเลขสาม เชิญค่ะ คุณวินกับคุณปีโป้เนี่ยอยากได้อะไรก็ได้อย่างนั้นเลย
ใช่ มา ตามที่แบบจินตนาการจริงๆ อ่า

มารอลุ้นกันสาวหล่อท่านสุดท้ายค่ะคุณต้นน้ำ

กระบอกซอสมะเขือเทศมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะ
มันต้องเป็นเครื่องรางแน่ๆเลยอยากได้อันนั้นอะ อยากได้
เลือกไม่ได้แล้ว หนึ่งถึงเก้า หมายเลขไหนดี

ของที่อยากได้กับไม่อยากได้เนี่ยดันอยู่ติดกันซะด้วยล่ะครับ
เดินไปหยิบให้ถูกชิ้นนะครับพี่เอ๋ย แปดไม่ใช่ เขาเหลือเจ็ด หมายเลข เจ็ดค่ะ ลายลายลาย เฮ้ยนี่โอเคอยู่ โอ้อดเลย อืม จะได้สูสีกับน่ะน่ะ เออ อ๋อไม่ไม่นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่แหละมากัน ดู อดอะไรอยากได้ซอสมะเขือเทศ เออไม่เป็นไรเราไป ซื้อ อ๋ออยาก สูสี อันนี้ ก็ได้ คิดว่าวันนี้เราจะกลับบ้านคนแรกไหมคะ ไม่มีทาง ไม่มีทางแน่นอนอะตบมือเป็นกำลังใจคุณต้นน้ำค่ะเชิญประจำ ที่ค่ะนี่ ไม่ สบายมากสบายมากไปครับ

และสำหรับ Golden Item ที่เหลือ หมายเลขหนึ่งกระถาง

ขห้ากระบอกอเนกประสงค์หมายเลข
หก แจกันทรงกระบอกหมายเลขแปดกระบอกน้ำนักกีฬา หมายเลขเก้ากระป๋องนม

รื่องเขียน คุณปีโป้ได้ตะกร้าพลาสติก
คุณวินได้ตะกร้าสาน และคุณต้นน้ำได้กระบอกน้ำล่ะครับ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่ท่านครับ

ลา หกสิบ วินาทีในการตักสิ่งของ

ได้กิโลทองน้อยที่สุดกลับบ้านทันทีถ้าพร้อมกันแล้ว
สักแก้วไหมปีโป้ไหวเปล่า อย่าหมองป่ะอย่าหมองเปล่า ไหวค่ะอ๋อได้ก็ดีพี่
จะโยนเข้าไปเลย ลงพื้นตลอดเลย เดี๋ยวก็ลงตลอดนะ เนี่ยไม่
มีดูดิสะอาดเลย ต้นน้ำเขาก็จะแบบชิลๆ slow life ของ
เนาะเด็กทะเล Slow life แต่ตอนใกล้จะหมดเวลานี่ หายใจไม่ทัน สองคนนี้ก็เหมือนกัน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ประมาณเดียวกันสองคนนี้ คือสองคนนี้เราค่อนข้างมั่นใจกับ Golden

อานุภาพที่สุด รายชื่อผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไป ท ถูกต้อง
กิโลทองน้อยลองลงมาผ่านเข้ารอบเช่นกัน เขาคนนั้นคือคุณ ปีโป้ครับ คุณปีโป้นะทำกิโลทองได้ตามมาติดๆเลยค่ะหนึ่งกิโลกรัม
นี้เราก็ต้องวัดกันกับอีก สอง ท่านสุดท้าย ที่ได้ golden item ที่เรียกว่าอานุภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ และ อืม ถูกต้องค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันที่เข้ารอบคนสุดท้าย คือคุณ สูสีกันมากเลยล่ะครับเพราะ
Golden Item ที่ลักษณะใกล้เคียงกัน จึงทำให้น้ำหนักที่ตักได้นี่สูสีกันเหลือเกินล่ะครับ นี่เฉือนกันแบบชิ้นต่อชิ้นเลยทีเดียวล่ะครับ
คุณต้นน้ำที่ผ่านเข้ารอบไปได้เฉียดฉิวด้วยน้ำหนักเพียงสองขีดเท่านั้นล่ะ

แต่ก็ยังไม่ถึงฝั่งฝันยังไงก็ขอ
มากนะครับที่มาร่วมแข่งกับเราในวันนี้